กับการแข่งขันวอเล็กบอลชายหาดที่ไทยรัฐทีวี

วันนี้มีการแถลงข่าวการแข่งขันในระดับ

ถือว่ามีผลกับการลุ้นโคต้า
โอลิปิก สองพันสิบหก ที่บราซิลด้วยนะครับ

พร้อมด้วยนายวัชรวัชรพล

หรือว่ารอบคัดเลือกโอลิมปิกเกม สองพัน
ซึ่งจะแข่งขันระหว่างวันที่ สิบสองถึงสิบสี่
พฤษภาคมนี้ที่โรงเรียนกาลสินพิทยาสัน

สำหรับรายการนี้ทีมชายของทีมชาติไทยนั้น

ทีมหญิงนั้นได้สิทธิ์ผ่านรอบนี้ไปแล้ว

จะถ่ายทอดสดให้ชมด้วยนะครับ

ที่ทางไทยรัฐทีวีได้ถ่ายทอด
วอลเลย์บอลชายหาดแล้วตั้งแต่ถ่ายทอดมา
ก็ได้รับกระแสที่ตอบรับดีขึ้น

เพราะว่าคิดว่า

อีกแน่นอน เพราะว่าเป็นรายการสำคัญมากด้วย
ไปดูโปรแกรมการถ่ายทอดสดกันหน่อยนะครับ
ไทยรัฐทีวีจะถ่ายทอดสดในรอบแรก

ในวันที่ สิบสอง และ สิบสาม พฤษภาคม

ในวันที่ สิบสี่ พฤษภาคมจะถ่ายทอดสด

ทีถึงเวลายี่สิบนาฬิกา